ไปหัวเราะสนุกสนานตามภาษาตลอดข่าวกันหน่อย
กับเรื่องราวความขำของลีลาสายแดนซ์
ใครจะโยดโดดเด่นยืนหนึ่งแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ
ในช่วงของตลอดข่าวขำ มากันอีกแล้วสำหรับเหล่าลีลาขาแดนซ์ทั้งหลาย วันนี้เราขอรวบรวมลีลาเหล่าขาแดนซ์สายยืนหนึ่งที่โดดเด่นไม่มี
เทียบ ลีลาแต่ละคนจะเด็ดขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่ลีลาของโสดยืนหนึ่ง
ถึงแม้ว่าความโสดจะอยู่คู่กับชีวิต
แต่ก็ไม่สามารถมาทำลายความมันด้านเสียงเพลงได้แบบนี้
เป็นยังไงล่ะครับมาคนเดียวก็เฟี้ยวได้
แถมยังได้คู่เต้นที่เข้าขาไม่บ่นไม่เหนื่อย
และไม่คิดจะทิ้งกันอีกด้วยล่ะครับ
ต่อกันที่ลีลาของหมอลำยืนหนึ่ง
เห็นแล้วพูดได้เลยครับว่าสวยงามและอ่อนช้อย
สวัสดิ์
ม่วนอีหลีล่ะค
ครับคุณแม่ถ้าโยกย้ายสายสะโพกมันช่างพลิ้วเสียเหลือเกิน

อยากให้คุณแม่พาเพื่อนร่วมกวนไปแดนส์จะดีกว่า
มันจะเหงานะจ๊ะแม่จ๋า
และสุดท้ายลีลาของนางฟ้ายืนหนึ่ง

มันมันมันสุดมันฟินครับ
แม่ ออร่าความมันเนี่ย
พุ่งกระจายไปทั่วงานบวชเลยนะครับเนี่ย
แต่ในส่วนของไขมันที่พกมาด้วยเนี่ย

พิสูจน์ได้จากท่าโยกเอวสุดพลิ้ว
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ